เรื่องแรกเป็นเรื่องที่ไทยรัฐต้องขอเคลียร์นะฮะ
แล้วก็ขอแจ้งเตือนประชาชนที่อาจจะตกเป็นเหยื่อกับการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จด้วย
มีผู้ไม่ประสงค์ดีทำการปลอมแปลงหน้าเว็บเพจของไทยรัฐออนไลน์
ปรากฏโลโก้ไทยรัฐชัดเจน แล้วก็ลงข่าวเรื่องของคุณปอทฤษฎี
ซึ่งไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอนนะครับ
ตอนนี้ผู้ไม่ประสงค์ดีรายนี้กำลังถูกติดตามตัวอยู่นะครับ
เพื่อดำเนินคดีตามความผิดการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จผ่านพรบคอมพิวเตอร์ด้วย

ทำให้ประชาชนเกิดความสับสน และก็เข้าใจผิดเกี่ยวกับอาการป่วยของคุณปอทฤษฎี
ทางผู้จัดทำเว็บไซต์ขอชี้แจงนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจากผู้ไม่หวังดี
ได้ดัดแปลงเว็บไซต์ของตัวเองให้มีหน้าตาเหมือนเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์
โดยไม่ได้รับอนุญาตมาก่อน แล้วก็เผยแพร่ข้อมูลเท็จออกไปอืม
ขอยืนยันนะครับว่าไม่ใช่การนำเสนอของไทยรัฐออนไลน์อย่างแน่นอนนะครับ
โดยฝ่ายกฎหมายได้รวบรวมหลักฐานเพื่อจะยื่นฟ้องร้องผู้กระทำความผิดแล้ว
รวมถึงขอให้ประชาชนอย่าแชร์ข้อมูลดังกล่าว เพราะอาจตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพให้ร่วมกันส่งต่อข้อมูลอันเป็นเท็จ
ซึ่งการแชร์ข้อมูลก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายด้วยนะครับ
ไทยรัฐไม่ได้อยากจะมีคดีความนะครับเรื่องนี้
ต้องบอกว่าผู้ที่นำเอาเรื่องนี้ไปแอบอ้างสร้างความเสื่อมเสียแล้วก็สร้างความตกอกตกใจให้กับแฟนๆเป็นจำนวนมากนะครับ
เพราะตอนนี้หลายคนก็กำลังภาวนาให้กับคุณปอทฤษฎีกันอยู่
ทำแบบนี้ไม่ดีเลยทั้งกับไทยรัฐเองและกับครอบครัวของคุณปอด้วยนะครับ ใช่